เหตุการณ์บนท้องถนนเดี๋ยวนี้โอ้มีเยอะค่ะครับมีเหตุการณ์เนี้ยก็มีคลิปภาพเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะเป็นรถแท็กซี่กับรถเก๋ง
เหมือนกับขับปาดกันไปปาดกันมาแต่สุดท้ายรถแท็กซี่คือคนขับลงจากรถ
แล้วก็ไปต่อยคนขับรถเก่งเลยค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อน
นี่ค่ะก็เป็นเหตุการณ์บนถนนรัฐนาธิเบส
มุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้าไปบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก็แท็กซี่สีฟ้าคันนี้นะคะเหมือนกับว่าช่วงจังหวะขึ้นสะพานนะคะ
คนที่ขับรถเก่งแล้วก็มีกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเหมือนกับแท็กซี่แช่ช่องขวาสุด
รถของเขาก็เลยแซงปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
แต่สุดท้ายแท็กซี่โอ้โห ลงมารัวหมัดใส่เขา
แล้วในรถแท็กซี่เนี่ยค่ะดูผู้โดยสารสิเป็นแม่กับลูกอะ
เขาตกใจมากถึงขั้นคือแบบเขาลงมาจากรถเลยอะค่ะ
ครับ เป็นไรพี่เป็นไรพี่ขอโทษ

ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ขอโทษครับ โอ้โห

ขอโทษพี่ขอโทษ ให้ขอโทษพี่ผมไม่รู้ผมไม่สบายผมจะไป โอ้โห พี่ อะไรไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
คือรถเก๋งคันข้างหลังที่เขามีกล้องหน้ารถน่ะ

แต่ว่าได้ยินเสียงเขาก็พยายามขอโทษ
ขอโทษขอโทษแล้วบอกว่าผมไม่สบาย

รัวหมัดทุบรถอย่างนี้ค่ะ

คือตกใจมากคือลูกร้องไห้ใหญ่เลยนะคะ

นายวุฒิศักดิ์บุษยมา

ในวันเกิดเหตุไปร่วมพิธี

ขณะขับรถกลับบ้านย่านบางใหญ่

ก็เลยโมโหบอกว่าเป็นแบบ
บันดาลโทษะ ก็เลยตามไปปาด

เพื่อจะถามว่าทำไมถึงขับรถแบบนี้

ก็เลยเป็นภาพที่เห็นในคลิปอะค่ะ

ไม่ใช่ผู้โดยสารเป็นเมียและลูก

เกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาทำยังไง ค่ะ

ลูกชายนี่ร้องไห้เลยนะคะ

เบื้องต้นก็ต้องลงโทษเปรียบเทียบปรับ

และแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ

การให้บริการที่ดีเป็นเวลาสามชั่วโมง
แล้วก็บันทึกประวัติการทำผิดเอาไว้

ก็คือการพักใช้ใบอนุญาตในการขับรถสาธารณะ

เรียกเขาจอดเขาตรวจเขาอะไรยังไง

คุณก็ต้องเอาหลักฐานที่มีไปร้อง
ไปแจ้งความว่าเขาปาดหน้าผมอะไรก็ว่ากันไป
แต่ดันไปปาดเขากลับแล้วลงมาโอ้โห

เขามีอาวุธเกิดเป็นคนใจร้อนเหมือนกัน